ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกกตที่มีมติเลิกจ้างนะครับแล้วก็จะเดินหน้าอุทธรณ์
ในเรื่องนี้โดยให้ความเห็นว่าเชื่อว่าสาเหตุที่ถูกปลดก็เป็นเพราะว่าไม่ยอมที่จะทำตามในสิ่งที่
ไม่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของผลประโยชน์
หลังจากที่ถูกที่ประชุมกรกตมีมติ สี่ ต่อ หนึ่ง
ให้เลิกจ้างนายผู้ชงนุตราวงศ์ในตำแหน่งเลขาธิการ
คณะกรรมการการเลือกตั้งโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ในช่วงสายของวันนี้นายผู้ชงซึ่งก็ได้กลายเป็นอดีตเลขาธิการ
คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้เดินทางมายังสำนักงานกรกต.
เพื่อเก็บสิ่งของที่ห้องทำงานโดยมีเจ้าหน้าที่กรกต.
นำดอกกุหลาบสีขาวมามอบให้กำลังใจ
นายผู้ชงก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าสิ่งแรกที่จะทำก็คือ
ยื่นอุทธรณ์ต่อกรกตหากกรกตยังยืนยันมติเดิม
ก็จะยื่นฟ้องต่อสารปกครองเพราะไม่ได้รับความเป็นธรรม
พร้อมยืนยันว่าได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่
แต่มีความพยายามให้พ้นจากหน้าที่เพราะไม่ยอมทำตามในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์
ของกรรมธิการยกร่างรัฐมนูล
ก่อนถูกสภาปฏิรูปแห่งชาติคว่ำไป
โดยเฉพาะการจัดพิมพ์ที่ขอให้คณะกรรมการป้องกัน
และปรับรามการทุจริตแห่งชาติ
และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมาร่วมเป็นคณะกรรมการด้วย
ก็ถูกคัดค้านจากผู้ใหญ่หลายคน

เดินทางไปต่างประเทศถึง สิบห้า ครั้ง ในระยะเวลา หนึ่ง ปี
พร้อมกันนี้ยังเรียกร้องให้คณะกรรมการร่างรัฐมนูล
ร่างรัฐมนูลป้องกันไม่ให้เกิดการล้วงลูกงานของสำนักงานกรกต.
จากคณะกรรมการกรกตด้วย
ผมพูดเลยครับทีมหน้าห้องของที่นี่
ไปดูเลยครับหน้าห้องทุกคนมีความเจริญก้าวหน้าทุกคน

หลักการล้ำเส้นของคณะกรรมการการเลือกตั้งกับสำนักงานเนี่ย

ถ้ามีศัพท์คำว่ามากกว่าล้วงลูก
นั่นคือสิ่งที่ท่านกกตปัจจุบันทำ

บรรจุแต่งตั้งโยกย้ายสองขั้น

แม้จะเป็นอำนาจหน้าที่ของเลขาธิการ

ใช้ Proxy War คือตัวแทน

มีรายงานว่าระหว่างที่นายผู้ชงให้สัมภาษณ์เสร็จสิ้น
เป็นช่วงที่นายกรัฐมนตรีกำลังจะเดินทางกลับ
ภายหลังจากร่วมงานวันต่อต้านคอรัปชั่นสากล
ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
นายผู้ชงได้ตะโกนแนะนำตัวกับนายกรัฐมนตรีว่า

ก่อนที่นายกรัฐมนตรีพยักหน้ารับทราบ
หันไปพูดคุยกับประธานปปชว่า
คนนี้ที่ถูกให้ออกจากราชการ
ก่อนที่จะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบรัฐบาลต่อไป

รองประธานกรรมการร่างรัฐมนูลในฐานะอดีตประธานกรกต.
รับว่าเสียใจที่นายผู้ชงถูกเลิกจ้าง
แต่ถือว่าเป็นดุลพินิษฐ์ของกรกตชุดปัจจุบัน
ในสมัยที่เคยเป็นประธานก็ได้ประเมินการทำงานของนายผู้ชง

ทำงานเป็นที่น่าพอใจมีประสิทธิภาพ